เรื่องของการสั่งห้ามดื่มสุราที่ร้าน
เรื่องนี้เนี่ยสามารถซื้อกลับบ้านที่สามารถซื้อกลับมาทานที่บ้านได้
วันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งม็อบที่ต้องจับตารอดูนะคะ

ตอนนี้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจพร้อมรายงานสดแล้ว

ตอนนี้นะคะผู้ประกอบการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์นะคะ
ก็ได้มาที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เพื่อที่จะเรียกร้องนะคะ
ในเรื่องของการเปิดร้านนะคะ
ให้สามารถให้ประชาชนนั้นเข้าไปนั่งดื่มนะคะ

เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
พวกเขามองว่าเหมือนเป็นการปิดช่องทางในการทำมาหากินนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะกิจกรรมที่พวกเขากำลังทำอยู่นะคะ
ก็คือการนำ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ที่เป็นถังเบียร์เนี่ยมา เททิ้งนะคะ
เพราะเขาเป็นการแสดงสัญลักษณ์นะคะ
เหมือนกับว่าถ้าไม่ให้เขาขายเนี่ย
ก็เอามาเททิ้งดีกว่านะคะ
เพราะว่าในส่วนของเบียร์ที่นำเข้าเนี่ย

ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานนะคะ
โดยอายุเนี่ยก็จะมีถ้าสมมุติว่านำเข้าเนี่ย

แต่ถ้าเปิดแล้วจะอยู่ได้ประมาณสิบวัน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ในส่วนผู้ประกอบการนั้นนะคะ
ไม่สามารถเอาเบียร์มาขายได้นะคะ
ตรงนี้เขาก็เลยนำมาแสดงเชิงสัญลักษณ์นะคะ
ในการเอาตัวเบียร์นี่แหละค่ะ
เททิ้งเลยนะคะในบริเวณร่องน้ำนะคะ
ข้างกระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของขวดเบียร์ด้วยนะคะ
แล้วก็เขาก็มองว่าเบียร์นะคะไม่ใช่แพ้นะคะ

สามารถให้เขา ใช้เปิด ให้บริการ
แล้วก็ขายต่อไปได้นะคะ

ยังมีในส่วนของบาร์เทนเดอร์นะคะ
ร้านอาหารผับบาร์ที่เกี่ยวเนื่องนะคะ
เพราะเขามองว่าเนี่ยถ้าไม่เปิดให้บริการนะคะ
เขาก็จะไม่สามารถทำมาหากินได้นะคะ

เห็นใจร้านค้าที่กำลังจะตาย
เบียร์ขายไม่ได้แล้วก็เขาก็จะไม่มีรายได้กันแล้วนะคะ

ก็จะมีการยื่นนะคะหนังสือ
ไปให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
โดยวันนี้นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ
ที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็ได้ลงมารับหนังสือไปนะคะ
โดยในหนังสือเนี่ยเนื้อหานะคะ
ก็จะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขนะคะ

นั่งดื่มนั่งทานกันที่ร้านได้ไหมนะคะ
เพราะว่ามันมีในส่วนของการ
ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันมากเลยนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าได้มีการไปยื่นเรื่องในหลายที่แล้วนะคะ
การที่มาครั้งนี้เนี่ยก็อยากให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะพิจารณาดูค่ะ
ส่วนจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมีการรายงานกลับไปค่ะ

รายงานสดจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ